ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยว หวาดเสียว

ฟังไปนี่ยังแบบโอ้โหนิวนี่เอาตัวรอดได้นะเพลงนี้

ริวตื่นเต้นไหมพอสวมไปแล้วอะ
เหมือนเราวิ่งขึ้นรถแล้วมันกระโดดขึ้นไม่ทัน

ขึ้นช้าหรือไงขึ้นช้าหรือไงขึ้นช้าค่ะอันนี้คือดนตรีออริจินัลเลยนะ

นี่ก็ต้องชื่นชมเลยนะคะว่าเนี่ยสมาธิดี
ขอให้ผ่านไปได้นะครับเพราะว่าดูบุตรนี้ขนาดร้องอย่างนี้ยังร้องเพราะเลย
ให้ผ่านไปได้นะฮะเพราะว่าดูเมื่อกี้นี่ขนาดร้องอย่างนี้ยังร้องเพราะเลย
สำนงสำเนียงโอ้โหแน่นอน

อยากให้ผ่านให้ได้นะมาลุ้นกันนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า

น้องนิวนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
โอ้โหสุดยอดครับร้องได้ฮะ
ถูกต้องหมดทุกคำไม่ผิดท่อนไม่สลับท่อน

แต่ภูมิใจเลยแหละเก่งมากนะคะ

ระเนระนาดแต่เนื่องด้วยความสามารถที่แน่นนะคุณแม่นะ
คุณผู้ชมค่ะร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
โอ้ยรับแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ก็เป็นเพลงของราชินีลูกทุ่งนะฮะ

ล่วงรับไปแล้วคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ
ก็คือถ้าไม่ใช่นิวอะพี่เป๊กว่านะ
อื่นนะหมายรวมถึงพี่เป๊กด้วยนะ
ก็ต้องต่อสู้กับความตื่นเต้น

กี้นี้มันเจ็บตรงนี้ไหมลูกหรือว่ามันมัวแต่แบบเกร็งเนื้อจนแบบไม่รู้เจ็บไม่รู้จะนึกอะไรก่อนอะไรหลัง
ในการประมวลผลในการเริ่มเกมร้องเพลงแรกของนิว

จังหวะเพลงอะไรก็ไม่รู้ด้วย
ซึ่งครูเพลงแต่งดีนะคะแต่ว่าเราไม่คุ้นชินนะ

รู้สึกยังไงบ้างไหนเล่าให้พี่เป๊กแล้วก็คุณผู้ชมฟังหน่อยสิคะ
รู้สึกแค่ต้องนึกเนื้ออย่างเดียวค่ะ
นึกเนื้อแบบไม่ต้องสนใจแล้วดนตรี
ถ้าตอนนั้นมีมือสองข้างอุดหูได้นี่คืออุดหูไปแล้ว

ได้แต่นับจังหวะแล้วก็ดูแม่ด้วยอะ

ลุ้นแบบจะผิดไหมจะผิดไหม

แหมก็เรียกว่าสุดยอดจริง

เลยไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วเพลงแรก

นิวที่บอกว่าเวลาไปเปิดหมวกแล้วมันเจ็บ
แสดงว่าน้องร้องเพลงเยอะมาก
วันหนึ่งร้องกี่เพลงในระหว่างเปิดหมวก
ประมาณสองร้อยเพลงค่ะ สองร้อย

มีตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณสิบโมงค่ะ
แล้วก็ตอนช่วงเย็นก็คือประมาณบ่ายโมงถึงสองทุ่มประมาณ

อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ด้วย

ตีห้าถึงสิบโมงหกชั่วโมง
นิวเวลาเวลาที่เราร้องเยอะ

ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะคะ ถ้าสูงสุด

ตลาดตลาดช่วงไหนเงินดีที่สุด
เช้าสายบ่ายเย็นอะไรอย่างนี้
น่าจะเป็นช่วงเช้าค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุเขาเยอะ

ใช่แล้วเราก็ไปในแนวนั้นอยู่แล้วด้วย
ตลาดเช้าออกคนสูงอายุเยอะ
เขาออกมาเห็นเราก็ชื่นชม
แล้วมันมีช่วงไหนไหมลูกที่ร้องแล้วเราก็เจ็บ
แต่เราก็อยากได้เงินเอาไปใช้ด้วย
เพราะว่าแม่ก็ตึงเต็มทนแล้วมีไหมช่วงเวลาแบบนั้น

มีค่ะมีบ้างเป็นช่วงเวลาที่ เราเจ็บหน้าเจ็บมาก

เพราะว่าถ้าเราไม่ร้องเราก็ไม่ได้เงินค่ะ

แม่ค่ะ เวลาเขาร้องเพลงเขาเอาตังค์ให้แม่หมดเลยไหมแม่

แล้วเวลาแม่กำเงินแล้ว มันมีความภูมิใจด้วยแหละในนั้นนะคะ
แต่มันก็มีความเจ็บปวดของลูกด้วยคุณแม่
เวลามองเงินแล้วคุณแม่รู้สึกยังไง?

แต่ว่าถ้าจะวัดกับความเจ็บปวดของเราที่ว่า
รู้สึกเห็นลูกเจ็บปวดเนี่ย
เงินมันแทบไม่มีค่าเลย
งั้นไม่มีค่าในใจตาเราเลย

ทั้งที่บางครั้งเรารู้สึกไม่ชอบเงิน ตัวนั้นเลย
บางคนอาจจะไม่มีวันเข้าใจ

สิ่งแรกที่เป็นคำถามของคนทั้งครอบครัวเลยว่า

เพราะว่าถึงว่ามีแค่พริกป่นละลายน้ำปลา

แต่ว่าการจะไปหาพริกป่นหรือน้ำปลาเนี่ยมัน
มันจะยากสำหรับครอบครัวที่ที่ไม่มีเงินไง
ไม่ต้องพูดถึงว่าอะไรกินอะไรกันดี
แค่บางวันพริกป่นกับน้ำปลาก็คือยากแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนั้นไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไรก็ตาม
ที่ครอบครัวจะประคับประคองและจับมือกันไปได้
คุณแม่ค่ะนิวนี่ก็ถือว่าเป็นรายได้

พูดได้ถูกเลยรายได้หลัก ค่ะ
ถ้าเกิดนิวเขาเจ็บมากจนไม่สามารถไปเปิดหมวกได้

ว่าไม่สามารถทำได้เลยสองอาทิตย์อย่างนี้คุณแม่
มันก็จะเป็นอะไรที่ยากมาก
สำหรับครอบครัวที่ต้อง เรื่องกินก็ยากอยู่แล้ว
ยังจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าเรียน ครับ
รายได้หลักไม่ได้มันก็จะยากมาก
เขาเคยเจ็บมากแล้วเคยถึงขั้นแบบ
งอแงไม่อยากไปร้องมีไหมครับคุณแม่?
ไม่เคยนะคะงอแงไม่อยากไปร้องไม่เคยนะคะ
แต่ว่าอยากจะร้องไห้เพราะตัวเองเจ็บเท่านั้นแหละ
ถ้าจะเสียใจก็เสียใจตรงที่ว่า

นิวค่ะถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

ก็อยากบอกแม่ว่า

จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่อง
ทั้งการทำงานเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัว
จุนเจือครอบครัวก็จะทำให้ดีที่สุด
ก็ทั้งการเรียนก็จะไม่ทิ้ง

มันก็มีบ้างนะคะแต่ว่ามันมีความสุขมากกว่า
มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือครอบครัว

นิวอย่างสมมุติว่าวันไหนได้ตังค์เยอะเลย
เราไปเปิดหมวกแล้วยื่นเงินให้แม่

แต่ว่าเราหาเงินเลี้ยงดูแม่ได้
ในขณะที่บางคนเขายังต้องขอเงินแม่
แต่เราให้เงินแม่ได้ค่ะ
แน่นอนแม่รับไปด้วยความปิติเช่นกัน

วันนี้แหละจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ปิติ

แต่จะเป็นเงินก้อนใหญ่กว่าที่เราเคยหามาได้ทั้งหมด

ร้องแค่หกเพลงก็จะได้หนึ่งแสนบาท
ขอเพียงเนื้อเพลงที่ถูกต้องนะครับ
ก็มาแข่งกันต่อเลยนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
มาเป็นเพลงช้ากันบ้าง
นิวคะเป็นไงคะเพลงนี้

ยากตรงไหนครับ
คือที่บ้านหนูเขาจะชอบร้องคาราโอเกะกัน
ป้าเขาจะชอบร้องเพลงนี้มากค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
หนูก็ฟังซึมซับจากเขามา

ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราซึมซับมามันถูกต้องไหม

เขาฟังแต่ป้านี่แหละที่เขาร้อง

ก็ขอให้เนื้อเพลงที่คุณป้าได้ซึมซับมา

แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมั่นใจกว่านั้น

นิวจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้
นิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ร้องให้เพราะพวกเราอยากได้ฟังเสียงของนิวอีกสักเพลงหนึ่งนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

อีกที

บ่มีค่า
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา
ซึ้งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็

ลืมกัน ป้อนเศษคำหวาน
ค้างในความจำ

ตามคำมัน เว้าหยอกเส้นบอ
ที่ว่าฮักกัน ตัว
ไปวันวันหากมัน

บ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำ
ใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้
สิลืมอายกลับหวนมาต่อ
เที่ยวมาว่าวหยอก
คือทอดหูบ่ ตัวให้
คือต่อ จักน้อยกันลอย

ความหวังแล้ววางง่ายๆ
อ้ายจบน้องเจ็บย้อน
ลืมบ่ได้ ถ้าบ่

ว่าให้คือทอด
เฮ็ดหยัง
ได้ให้ล้าน

ทุ่งสู้ชีวิต